คือเข้าป่าที่สุรินทร์ไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไปเก็บเห็ด
ศุกร์ เสาร์ เสาร์ อาทิตย์
สามวัน หายไป เออ
เฮ้ยแล้วล่าสุดคุณผู้ชมดูข่าวหน่อยค่ะ
เจอแล้วนะเจออยู่ในสภาพไหน

เนี่ยเป็นห่วงจังเลย นี่แหละเจอแล้ว เฮ้ยนี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนี่ โอ้ย
แต่ท่าทางยายแดงคือร้องไห้ ตกใจสิก็ขวัญเสียหายอยู่ในป่า ตกใจ
ตั้งสามวันหาทางออกไม่ได้อะแล้วกินน้ำกินท่ากินข้าว
นั่งก่อนยายนั่งก่อน อะยายนั่งเลยแล้วให้ดื่มน้ำหวานก่อน
นี่ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์
พาคุณยายแดง หรือว่าคุณยายละมัยเงางามออกมาจากป่า
แล้วสภาพคุณยายนี่คือสั่นเลยนะหนาวอะ
บางจังหวะก็ร้องไห้ออกมา
เจ้าหน้าที่ไปเอาตัวออกมาจากป่าได้รีบให้ดื่มน้ำหวานก่อนเลย
นั่งบอกคุณยายพักก่อนใจเย็นก่อน

โมงเช้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่เบิร์ต
ยายแดงกับลูกสาวแล้วก็ลูกเขยรวมถึงลูกชายอีกสองคน
เข้าไปเก็บเห็ดในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำราน
ที่สังขะของสุรินทร์แล้วก็หายตัวไปเลย

ใช่แล้วมาเจอตัวเนี่ยคือจริงเจ้าหน้าที่นะนะหลายหน่วยงานนะคะ
เมื่อวานนี้ทั้งกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์วิบากด้วย
ไปเจอตัวยายแดงตอนเที่ยงเมื่อวาน
นอนอยู่ที่ร่องน้ำข้างลำทาน
ใกล้หลักเขตแดนของไทยหลักที่เก้า
คือถามว่าไกลไหมจากจุดที่ยายหายตัว ห้า โลนะ
แล้วถ้าเกิดเดินเท้านี่ก็ถือว่าไกลนะคะ
สภาพคุณยายคืออิดโรยเลยแต่ก็ยังมีสติอยู่

ยาหม่องที่ติดตัวไปทาคอทาจมูกตลอดคือมันจะได้หายใจโล่งๆไงดีใจที่รอดมาได้อะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจริงๆเมื่อวันเสาร์ยายหายวันศุกร์ใช่ไหมวันเสาร์ก็
มาโอ้โหทีนี้เขาต้องมีการเอาเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าช่วยคุณยายมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เรื่องการหลงป่า หลงป่าให้หาแหล่งน้ำ นะแล้วคุณยายเนี่ยทำถูกแล้ว เห็นไหมรออยู่ตรงแหล่ง น้ำที่ผมเคยบอกไงครับนะครับคือตามหลักแล้วเนี่ยคนค้นหาเขาจะมาหาตามแหล่งน้ำซึ่ง ถ้าท่านอยู่ตรงแหล่งน้ำเนี่ยมันหาง่าย มันไม่เวิร์อืมค่ะ อืม ใช่ใช่ครับ อืม
ว้างเดี๋ยวเดินตามแหล่งน้ำไปนะครับหรือให้โดรนบินไปหรืออะไรบินไปมันหาง่ายอะเรื่องของการเข้าไปเก็บของป่า
เห็นบอกไปกันทั้งสี่ห้าคนหลงได้ ไง คือจังหวะคนเก็บของป่าเนี่ยต่างคนต่างหา อ่าเงย เงย เงยเงยนะฮะ เงยที่ไหนล่ะไม่ได้เงยเงยมาอีกที เออแล้วทำไม จำทางไม่ได้อะ จำทางได้ไงเคยเข้าป่าไหมถ้าคุณผู้ชมเคยเข้าป่าจะรู้ว่าพอเงยขึ้นมาปั๊บมันเหมือนกันหมด เออทางนี้ก็น่าจะใช่เว้ย อเออ อาก้ม ก้มก้ม ก้มอย่างเงี้ย เออมัน มัน โฟกัสอยู่ของตัวเองไงเออ หาย ไปหมดแล้ว เออ หายไปแล้วอ๋อ เออ ต้นไม้ ต้นไม้ไปหมด เลย อันนั้นก็ ต้นไม้ ค่ะันนี้ก็ใช่ นี่แหละครับเรื่องหลงป่านะครับ
ยังไงก็ฝากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ